คนสวยคุณมิวกี้ไปแจ้งความเอาผิดกับอดีตพนักงานคนนึง
ที่มีพฤติกรรมเหมือนกับว่าปลอมแปลงวุฒิการศึกษา
เห็นบอกว่าจบนงจบนอกมาด้วยเอามาสมัครงานเนี่ย
เขาบอกว่ามีพฤติกรรมปลอมแปลงเอกสารวุฒิการศึก
ษาว่าจบจากมหาวิทยาลัยชื่อดังจากต่างประเทศ
แต่ไม่มีใบปริญญามาแสดง
โดยเบื้องต้นค่ะทั้งคู่ยังไม่เอกใจอะไร
แต่เมื่อบุคคลดังกล่าวเข้ามาทำงานได้เพียงหนึ่งอาทิตย์

จึงช่วยเหลือค่ากินค่าอยู่เป็นจำนวนสองหมื่นบาท
และไม่นานนายพานุวัฒน์เนี่ยก็ขอลาออกไปเอง
อ้างว่าเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
ก่อนที่ทั้งคู่จะสืบทราบว่าเอกสารสมัครงานเป็นเอกสารปลอม
ตั้งใจมาแจ้งความเพื่อเอาผิด
และเป็นอุทาหรณ์ให้กับนายจ้างคนอื่นด้วยค่ะ
สำหรับอดีตพนักงานคนนี้ก็คือ
นายบลุ๊กลินพานุวัฒน์นะคะอายุยี่สิบเก้าปี
คุณผู้ชมอันนี้เขาก็มาแจ้งความเอาไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์
เพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับนายจ้างคนอื่นด้วย